การสูญเสีย พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยนะครับ
เราก็มาคิดกันว่าเราจะทำอะไรถวายพระองค์ท่านกันดีนะครับ
เราก็มีเครือข่ายมีไทยรัฐทีวี

ก็เลยคิดว่าไหนๆเราจะทำกันทั้งทีเนี่ย

เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ร้อยวันแห่งความอาลัยในหลวงภูมิพล

เสียครั้งนี้แต่ว่าหน้าที่ก็คือเทิดพระเกียรติ
บันทึกสิ่งที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจไว้เจ็ด

ในส่วนตัวของผมเองซึ่งทุ่มเทความสามารถ
และประสบการณ์และวิชาชีพหนังสือพิมพ์
เพื่อถวายเป็นความอาลัย
เป็นการแสดงความอาลัย ในหลวงภูมิพล
ด้วยชีวิตด้วยจิตใจ

ต่อให้เราใช้คำพูด ภาษาเรียบเรียงให้สวย
แต่ในทุกหน้าทุกตัวอักษร

เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นหนังสือพิมพ์

เหมือนถวายงานอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่แค่เฉพาะของคนไทยรัฐ

เป็นของคนไทยทั้งประเทศ